ช่วงเวลาที่รู้ว่าลูกชาย โอ้ตกใจมาก จากตอนแรกอะตอนแรกที่ว่าไม่มี

วจ แต่พอไปตรวจแล้ว

มีความหวัง มีความหวังขึ้นขึ้นมาอีกนิดและอีกจากหลังจากนั้นที่ทหารก็ไปเจอ เจอคลิปในโรงพยาบาลนั่นแหละที่ทำให้พ่อก็รู้ว่าลูกยังมีชีวิตอยู่

Feel? ครับก็ขอบคุณ

นาดนี้ ขอบคุณมากครับ ดีใจขนาดไหน

หน่อยไหมฮะ กลับบ้านเราลูก
คนที่บ้านรออยู่ โอเคครับ What were the what were the
คุณอยู่ในโรงพยาบาลนะ

ผ่านมาเป็นยังไงมั่ง ก็

เรายังคิดจะกลับไปทำงานอีกไหมคะ Were you scared that you weren't going to see your family again? มี moment ที่กลัวไหมว่าจะไม่ได้เจอครอบครัวอีก ก็มี
ผมแต่พยายาม

แค่วันต่อวัน โอเคครับ โอเคขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อันนี้กลับที่จังหวัดอะไรครับ โคราชค่ะ ไปไปโคราชครับโคราช พี่ไป
อยู่มากี่ปีแล้วคะ สี่ปี จริง ๆกำหนดเรา
กลับวันไหน อ๋อ เออพฤษภา มาที่พี่ขอไม้หน่อย อยากอยากทราบ

พื้นที่ค่ะพี่ว่าเอ่อ

ขึ้นหรือพี่ๆแรงงานแต่ละ

ความเสี่ยงในรูปแบบอื่น ๆ อีกไหมอย่างเงี้ยค่ะ ครับผม ก็อันนี้

โดนอยู่ข้างในก็พอออกมาก็
ทุกอย่างก็ ปกติ

ท่านครับผม มีอี
อีกสอง อีกสองคนนะครับ

เดินครับเดินครับเดินครับอย่าหยุดครับ หยุดแล้วมันสะดุดครับเดินครับ ไม่สัมภาษณ์นะครับพี่ ไม่สัมภาษณ์
คุณอยู่ในโรงพยาบาลนะ
คุณอยู่ในโรงพยาบาลนะ

คุณอยู่ในโรงพยาบาลนะ

โอ้โห

คุณอยู่ในโรงพยาบาลนะ

แจ๋วเลยขออีกรอบครับ

โอเคไหมโอเคไหม